สำหรับคุณแม่สุดสตรองแม่โบแวนด้าจู่ๆก็งานเข้าซะแล้วนะคะ
เมื่อมีเพจแอนตี้เนี่ยเขาออกมาวิจารณ์ยับเลย
ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหลังจากที่มีชื่อเสียงด่งดังนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณแม่โบที่พาน้องมะลิมารับรางวัลคูคิส
ในงานประกาศรางวัลโอเคอวอร์สดิจิทัลดรีม
ก็เผยว่าไม่ซีเรียสกับเพจแอนตี้
เพราะเข้าใจว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดา
เพียงแต่รู้สึกไม่สบายใจที่เพจดังกล่าวพาดพิงไปยังบุคคลอื่น

หากคนทำทำแล้วสบายใจ
เจ้าตัวก็ไม่คิดจะเอาเรื่องค่ะ
ตอนทราบเนี่ยป้าปูเอามาให้ดูค่ะ
แล้วเราก็อ่านแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องเครียดอะไร
แล้วแต่เขามันเป็นสิทธิ์ของเขาว่าเขาจะชอบใครหรือไม่ชอบใครอะไรอย่างนี้
แต่ที่สงสารก็คงสงสารพี่ปูมากกว่า
แล้วก็พี่น้ำปั่นโดนไปด้วย
ไม่แรงค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทำอย่างที่เขาพูด

ไม่โอเคก็คงรู้สึกไปพาดพิงคนรอบข้างของเรามากกว่า
เพราะว่าสิ่งที่เขาเขียนมันไม่ได้ความจริง
เป็นธรรมดา มีคนรักที่ไหนมันก็ต้องมีคนเกลียดเราแล้วล่ะ
ก็ต้องยอมรับก็ดีค่ะเป็นการฝึกตัวเอง
ฝึกความอดทนแล้วก็อดกลั้น
กับสิ่งที่มันไม่ได้เป็นความจริงหรือว่าอะไรโบไม่ได้รู้สึกท้อ
อย่างที่โบพูดไปว่าถ้าด่าโบขอให้ด่าคนเดียว
อย่าไปพาดพิงถึงคนอื่นถ้าจะเกลียดโบ
หรือว่าคุณทำแล้วแล้วคุณมีความสุขกับชีวิต
ก็ทำไปก็ไม่เป็นไร